ศาลรัฐธรรมนูญก็เตรียมที่จะลงมติชี้ขาดมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสอง ของกฎหมายว่าด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ
โดยจะไม่มีการนั่งบันลังแต่ว่าจะมีการประชุมเพื่อลงมติในช่วงบ่าย
ขณะที่นายกรัฐมนตรียืนยันครับว่าจะไม่ใช้อำนาจมาตรา สี่สิบสี่ หากศาลตีความว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญ เพราะถือว่ามีคำสั่งของคสช.ครอบคลุมทุกเรื่องอยู่แล้วครับ
หรือมันผ่านโดยคนต้องการจะล้ม ไปหาสาเหตุให้ผมดูก่อน
ท่านนายกเฉพาะกฎหมายประชามติซึ่งศาลจะวินิจฉัยพรุ่งนี้สมมุติว่าศาลวินิจฉัยว่ามาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสองเนี่ยมันใช้ไม่ได้ ก็อาจารย์
กับรองเลขาธิการสหประชาชาติแล้วไม่เกินสัปดาห์หน้า
หลังจากที่แก่นำนปชพยายามให้ข้อมูลต่อยูเอ็นว่ารัฐบาล
กั้นการแสดงความเห็นทุกรูปแบบ
จากนี้เมื่อถูกถามว่าห่วงอะไรหรือไม่ในวันลงประชามติ
พลเอกประยุทธ์ก็ตอบว่าเป็นห่วงตัวเองนะครับ
เพราะว่าบางทีต้องไปเจอกับคนที่ไม่ถูกชะตากันในวันลงประชามติ
และอยากขอร้องว่าอย่าใช้มุกเดิมก็แล้วกัน
เพราะว่ารัฐบาลมีหน้าที่ต้องรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศ

คณะตุลาการสารรัฐธรรมนูญนัดประชุมเพื่อวินิจฉัย
ของพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐมนูล
ขัดต่อรัฐมนูลชั่วคราวมาตรา สี่ หรือไม่
ขั้นตอนการพิจารณาคณะตุลาการจะไม่ออกนั่งบันลังอ่านคำวินิจฉัย
แต่ว่าจะประชุมแถลงด้วยวาจาส่วนตน

เผยแพร่เอกสารข่าวให้สาธารณชนรับทราบ
ขณะที่นายอลงกรพลบุตรรองประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
เดินสายไปพบกับแก่นำสองพักการเมืองใหญ่

โดยนายอลงกรปฏิเสธว่าไม่ได้เดินสาย
เพื่อขอให้สนับสนุนพลเอกประยุจันทร์โอชา
และผลเอกประวิทย์วงสุวรรณเป็นนายกรัฐมนตรี
หลังการเลือกตั้งเพื่อแลกกับการนิรโทษกรรม
แต่สปทจะไปพบเพื่อชี้แจงความคืบหน้า
การปฏิรูปประเทศว่าได้ทำอะไรไปแล้วบ้างครับ